ไก่ย่างเจ ตับเจ อืมโอ้โห ค่ะอันนี้จะเป็นตับเจ ค่ะ ตับเจ ไม่แพงนะคะไม่ยี่สิบนะ ไม้ละ
ไม้ละยี่สิบค่ะ ไก่ ย่างเจ เรา ไก่ย่างเจ นะคะ ตับ ย่างเจ เอาส้มตำเจมีนะคะส้มตำค่ะ เอาเดินมาดู เอาส้มตำอร่อยอร่อยจ้าส้มตำจ้ะเอาส้มตำ ค่ะ ไก่ไม้ละยี่สิบบาท ไม้ละยี่สิบค่ะไก่ย่างเจค่ะ ไม่เผ็ด อ๋อไม่เผ็ดไม่เผ็ดนะ เหรอ ไม่เผ็ดมาก

เป็นรสกลางๆ

ที่ยังไม่ได้นั่นเราจะหมักให้เต้าหู้หมัก แล้วก็มาปิ้งย่างค่ะ
น้ำจิ้ม โปรตีนนะคะแล้วเราก็ มาหมัก เหมือนไก่เลย ตับนี่เต้าหู้ อันนี้เป็นโปรตีนอ่าฮะ
เครื่องปรุงนี่คือเครื่องปรุงเหมือนไก่หมดเลย เครื่องปรุงเหมือนไก่ย่างเลย
ค่ะเหมือนไก่ย่าง ทางโลก แต่เรา ก็มันไม่มีของแปลกๆ ทำไมถึงคิด ทำไก่ย่างเจครับ
เราก็เลยเอาแบบนี้บ้างว่า คนเขาจะได้กินหลากหลาย อ่าฮะ อืม
เพราะว่าส่วนมากก็กับข้าวเดิมๆเราก็เลยหาแปลกๆ ครับ
แล้วหมักยังไงฮะเนี่ย ก็หมักเหมือนเราใช้ไก่
แต่เราจะไม่มีพวกเครื่องหอมกระเทียมอะไรเงี้ยเราก็จะหมักเหมือนกันหมดเลยเครื่องปรุง
อืมทำกี่วันแล้วฮะ อันนี้ทำมาได้สองสามวันแล้วค่ะ
เป็นยังไง ลองเปิดตลาดก็โอเคค่ะ ใช้ได้
ย่างนี่ทำจากอะไร โปรตีนเราอะค่ะ
โปรตีนเกษตรที่เขาเป็นแป้งอะค่ะทำมาจากแป้ง ตับนี่ทำ ครับ และตับเนี่ยนะฮะ
มาจากเต้าหู้ ใช้ได้เลยโอเค กินรสชาติเดียวกันเลย รสชาติเดียวกับไก่ทั้งโลก ค่ะ ไก่นี่ไม้ยี่สิบ
ตับเราก็จะสิบห้าบาท อันนี้แบบว่าสี
เขาเงาเงา อืมมันจะไม่แห้ง แล้วตับก็จะนิ่ม อืมฮึ อืม ได้สองวันแล้ว ๆค่ะขายได้สองวัน